จากเหตุการณ์คนร้ายขับรถฝ่าด่านตรวจของตำรวจธัญบุรีเมื่อวานนี้
ก็มีการปิดล้อมจับกลุ่มกันนานหลายชั่วโมงสุดท้ายก็สามารถจับกลุ่มไว้ได้ครับ
แต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นส่งผลให้ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาค๑
มีการปรับเปลี่ยนยุทธวิธีในการตรวจค้นรถยนต์ต้องสงสัย
เหตุผลที่มีการปรับเปลี่ยนเนื่องจากว่าต้องสร้างความปลอดภัย
ในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนรวมทั้งตำรวจผู้ปฏิบัติงานนะครับ
ล่าสุดเนี่ยทางด้านของตำรวจที่บาดเจ็บจากเหตุการณ์เมื่อวานนี้

พลตำรวจโทชัยวัดเกรดวรชัยผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาค
พร้อมด้วยพลตำรวจตรีถาวรขาวสะอาด
สถานีตำรวจภูทรครองห้าจังหวัดปฐุมธานี
ยังคงนอนพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติศูนย์รังสิต
หลังได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ยิงประทะกับคนร้ายแหกด่านตรวจเมื่อช่วงเย็นของเมื่อวานนี้ครับ
โดยอาการล่าสุดนั้นพ้นขีดอันตรายแล้วนะครับ
ก็ทำการผ่าตัดเอาหัวกระสุนที่ฝังอยู่ที่บริเวณไหล่ซ้ายออกแล้ว
ส่วนสิบตำรวจตรีทัชชัยโลหากุลผู้บังคับหมู่
งานป้องกันและปราบรามถูกยิงเข้าที่ต้นขาขวา
ยังคงรักษาตัวที่ศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา
สยามบรมราชกุมารีจังหวัดนครนายกครับ
ขณะที่ตั้งด่านตรวจร่วมกับเพื่อนตำรวจนะครับ
ก็เห็นรถของคนร้ายพยายามเลี่ยงไปที่เลนขวาสุด
จากนั้นก็ขับรถหนีด่านตรวจไป
ขี่รถจักรยานยนต์สายตรวจไล่ตามคนร้ายจนกระทั่งไปถึงจุดเกิดเหตุ

จึงเดินไปขอความช่วยเหลือจากรถกู้ภัยที่วิ่งตามมาครับ
พลตำรวจโทชัยวัดก็บอกว่าการเดินทางไปเยี่ยมตำรวจที่บาดเจ็บในครั้งนี้
เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่
ซึ่งเบื้องต้นก็ทราบว่าในพื้นที่จังหวัดปฐุมธานี
ได้มีการตั้งด่านตรวจป้องกันเหตุร้าย
คนร้ายที่มีอาวุธและยาเสพติด
ประกอบกับมีประวัติการหลบหนีคดีจึงพยายามหลบหนีแล้วยิงต่อสู้
โดยต่อจากนี้ไปจะสั่งการให้ตำรวจในสังกัดปรับเปลี่ยน

เพื่อให้เกิดความปลอดภัยกับชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน
นอกจากนี้ยังสั่งการให้พนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาเพิ่มเติมกับนางสาวรัชนกดอนสิงหะ
ซึ่งเป็นภรรยาของนายรุ่งโรจน์เสือปรางในข้อหาร่วมกันมียาเสพติดไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมายครับ
ขณะที่บรรยากาศที่สถานีตำรวจภูธรธัญบุรีนะครับก็มีบรรดาสื่อมวลชนทุกแขนงไปรอติดตามความคืบหน้าของคดีนี้
หลังจากที่มีกระแสข่าวว่าตำรวจจะนำตัวนายรุ่งโรธเสือปรางผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
และนำตัวไปค้นบ้านพักในพื้นที่ของจังหวัดนนทบุรีเพิ่มเติม
ซึ่งปรากฏว่านายรุ่งโรธไม่ได้ถูกควบคุมตัวไว้ในห้องขังของสถานีตำรวจนะครับ
แต่ว่าถูกส่งไปรักษาพยาบาลที่โรงพยาบาล
เนื่องจากว่ามีอาการบาดเจ็บจากการถูกยิงที่แขนด้านขวา
แล้วก็มีอาการอ่อนเพลียจากการหลบหนีและต่อสู้กับตำรวจเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาครับ